ทางด้านของตำรวจภูทรครองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
มีการนำตัวหัวหน้าช่างของโรงกระสาป
ซึ่งตรงนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหานะครับในคดีขโมยเหรียญกระสาปที่ระลึก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
วันนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลธัญบุรีนะครับ
พร้อมเตรียมออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
พันธุ์ตำรวจตรีสุวิทย์ปากกำแหงสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรครองหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
เจ้าของคดีขโมยเหรียญที่ระลึกสมเด็จ
เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ห้ารอบหกสิบพันศาซึ่งเป็นเหรียญทองคำแท้ขัดเงาจำนวนห้าสิบเหรียญ
คิดเป็นเงินก็ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับที่ถูกขโมยไปจากโรงกระสาป
โดยมีการนำตัวนายสุชาติต่อเติมซึ่งเป็นหัวหน้าช่างโรงกระสาป
ซึ่งตอนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหาขึ้นรถของห้องขัง
ไปฝากหางที่ศาลจังหวัดธัญบุรีครั้งที่หนึ่งเป็นเวลาสิบสองวัน
หลังจากฝากขังแล้วก็จะนำตัวไปสอบสวนขยายผลต่อไปครับ
ด้านนายสุชาติใส่หมวกแก๊ปแล้วก็ผ้าปิดบังใบหน้าตลอดเวลา
ถ้าทางวิตกกังวลบอกเพียงว่ายังไม่ขอชี้แจงอะไรในตอนนี้
โดยก่อนหน้านี้ได้บอกไปแล้วว่าพร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาลและยืนยันไม่ได้เป็นคนขโมยเหรียญดังกล่าวไปครับ และวันนี้
ก็จะได้ออกหมายเรียกบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมในคดีไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปด้วยครับ